ไหนคุณสืบสกุลก็เปิดมาขนาดนี้แล้ว
อีกสักข่าวหนึ่งวงการผ้าเหลือง
ฟังข่าวนี้ให้ได้ดีเจ้าอาวาสแชทหาสาว

เดี๋ยวอย่าเพิ่งพิมพ์ด่า
ฟังข่าวนี้ให้จบก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย

เจ้าอาวาสทักแชทไปหาศรีกาแบบนี้

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับท่านเลย
ถูกต้องเราเลยรู้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่นี่ แต่ดูแชท

ข้อความแชทชาวบ้านที่อำเภอโคกโพชัยที่ขอนแก่นเนี่ย
เอามาร้องกับนักข่าว ใครกับใครล่ะ นี่เขาบอกว่าเป็นข้อความแชทระหว่าง
เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแดงที่อำเภอโคกโพชัยที่ขอนแก่นนะกับผู้หญิง
ทักกันไปทักกันมานะฮะ ใช่แต่คุณมันมีข้อความบางอย่างอะ
บางอันที่เขียนว่าอะไรนะขอหอมแก้มหน่อยจ้า เออจะหอ
จะขออะไรนะน้องก้อยจ้าอะไรเนี่ยจะรอน้องก้อยจ้า
บ่มีคนเห็นดอกเนี่ยแค่หอมแก้มเออบ่ทำเกินดอกจ้าอุ้ย
ฝ่ายหญิงบอกเราเพิ่งรู้จักกันเองนะคือก่อนหน้านั้นนะ
ถ้าเห็นแชทนะจะเห็นแชททักกันว่านอนหรือยังทำอะไรหรือยัง
ขอดูอีกชัดหนึ่งตัวอักษรเขียวบอกว่าก็ไม่สบาย
เหมือนจะไม่สบายเลยจะนอนพักผ่อนนะฮะหลังจากนั้นพระท่านก็ตื้อนะ
ออกมาเจอกันได้ไหมหรือจะขอหอมแก้มหน่อย อ่า
แต่แหมพอคุณเล่าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นเจ้าอาวาสทำจริงนี่
คันไม้คันมืออยากพิมพ์คอมเมนต์เหลือเกินค่ะ
แต่ถึงบอกไงต้องฟังข่าวนี้ให้จบเพราะว่านักข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดถ้ำภูผาแดง
แล้วได้เจอกับพระเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหานี่แหละ
คือหลวงพ่ออาคมคัมภีโรค่ะ
ซึ่งหลวงพ่ออาคมเนี่ยนะบอกกับนักข่าวว่ายังไงรู้ไหม
แชทอันนี้เหรออาตมาจะเล่าให้ฟัง
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสองปีกว่าแล้ว
และไอ้รอบนั้นมีการตรวจสอบแล้ว

แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ทำแชทนี้ขึ้นมาก็ยอมรับแล้ว
เขาทำขึ้นมาเองจริงเพื่อทำลายอัตมา
ฮะ สรุปแชทนี้เป็นแชทที่สร้างขึ้นมาเหรอคะหลวงพ่อ

ว่าตอนนั้นน่ะนะสองปีที่แล้วน่ะ
มีโยมผู้ชายมากับโยมผู้หญิงมาขายของที่วัด
แล้วโยมผู้ชายน่ะยืมโทรศัพท์ของอัตมา
โทรหาแฟนสาว ฟังให้ดีนะ
ใช่ตอนนั้นน่ะนะตัวอาตมากำลังทำวัดเย็นอยู่บนสารา
ปรากฏว่าโยมผู้ชายน่ะยืมโทรศัพท์มือถือของอัตมา
แล้วไม่เอามาคืนเลย จนมารู้อีกทีนึงอะ อ่าฮะ
โยมผู้หญิงใช้มือถือของอัตมาเนี่ยส่งข้อความแชทหาตัวเอง อ่า

ใช่ค่ะก็นี่แหละเป็นการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
โจมตีหลวงพ่อจะ กดดันให้หลวงพ่อออกจากวัดครับ
เอาตกลงว่าหนึ่งมีโยมผู้ชายมายืมมือถือหลวงพ่อ
ใช่และเอาไปเลยใช่หลังจากนั้นมือถือหลวงพ่อหาย
ไม่รู้ว่าโยมผู้หญิงคนนี้ แชทหาเครื่องตัวเอง
ก็เลยเป็นเหมือนว่าเครื่องของหลวงพ่อไปแชทหาเครื่องของผู้หญิง
สร้างหลักฐานมาแล้วก็แคปแชทนี้ไว้คุณ
เข้ากับสร้างหลักฐานเอง ถูกต้อง
สร้างข้อความเอง ถามว่าอ้าวหลวงพ่อ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาต้องทำแบบนั้นกับหลวงพ่อทำไม
ก็โยมพวกนั้นน่ะไม่พอใจไงอัตมาไปขัดขวางการสร้างสารปู่ภายในวัด
เพราะว่าเขาเสนอราคามาแล้วราคามันสูงไป อะ
คนกลุ่มนี้เสนอราคามาแล้วพอมันสูงไป
ปั๊บเนี่ยอัตมาก็เลยเหมือนกับแบบเอออย่าอย่าทำเลย
พอพูดแบบนี้ปั๊บคนกลุ่มนั้นเขาก็เลยไม่พอใจ
โอ้โหมันโยงมาถึงแบบนี้เลยเหรอ?
ใช่ไงเลยพยายามที่จะให้หลวงพ่อออกจากวัดให้ได้
แล้วถามว่าโอ้โหอันนี้เราฟังทางฝั่งหลวงพ่อ
เราก็ยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะจริงเหรอ
เพราะว่าหลังจากนั้นโยมผู้หญิงที่เป็นคนพิมพ์แชทเอง
ส่งเข้าเครื่องตัวเองเนี่ยนะออกมาบอกแล้วว่าทำเองจริง

ใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยอมรับแล้ว
เรื่องนี้อย่างที่บอกมันเกิดขึ้นมาสองปีที่แล้ว
พอมันเกิดขึ้นฝ่ายผู้หญิงยอมรับเรื่องมันก็จบไปแล้ว เพิ่นก็เลยแชทหาเพิ่นเอง แชทเว้า
ไปซื้อกันถึงได้โต๊ะหมู่บูชานำนะ
แล้วบาดนี้เพิ่นก็เลยบ่พอใจ
นี่เราฟังหลวงพ่อแบบนี้เราก็ต้องถาม
ถามใครดีคุณคือถามคนอื่นด้วย
เพราะว่าเราก็ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านด้วยเหมือนกัน
ท่านชี้แจงมาแบบนี้นะ ใช่ค่ะคือพอเราไปถามชาวบ้านคนอื่นนะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอ๋อหลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวข้องกับพระอาจารย์อาคมนะ
แล้วอย่างหนึ่งพระอาจารย์อาคมก็ดูแลวัดธรรมนุบำรุงศาสนาดี
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันเลยนะคะว่าพระอาจารย์อาคมไม่ได้มีเรื่องอะไรเสื่อมเสีย
แต่เมื่อสองปีที่แล้วนะเอาจริงแหละมันเป็นเรื่องของการเปิดโปรง
เกี่ยวกับวงการพระสงฆ์แล้วมันก็เลยทำให้มีเรื่องนี้ออกมาอีกรอบนึง

ใช่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ธรรมนุบำรุงพัฒนาวัด ครับ